พาไปที่นี่เพราะคนเขาก็ไปกันเยอะมากเหมือนกัน

ไม่รู้ไปทำไมไม่รู้ว่าไปดูอะไร
แต่รู้ว่าฮือฮามากเพราะเขาเชื่อกันว่า
ต้นไม้ต้นนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
โอ้ย นี่คุณดู
ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงนี่คือไม้ตุ้มสองนางนะคะ
เป็นไม้เก่าแก่โบราณอายุเป็นร้อยปีเลย
ตั้งอยู่ภายในวัดสรรต้นพึ่งตำบลแม่อิง
อำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยาเจ้า
ซึ่งไม้ตุ้มสองนางนี้นะคะ
เป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ประมาณสี่คนโอบ
ใหญ่มากแล้วก็สูงประมาณเจ็ดเมตรด้วย
รอบไม้เนี่ยคุณเห็นไหมว่าถูกพันไปด้วยอะไรต่างนานา
ผ้าสามสีเจ็ดสีเจ็ดศอกพวงมาลัยอะไรต่าง

ไม้ตุ้มสองนางนี้นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
หลายคนเขาก็พากันแห่มาเนี่ยค่ะมาจุดทูบจุดเทียน
พร้อมกับพวงมาลัยมากราบไหว้กันด้วยนะ

คุณรู้ไหมว่าทำไมชาวบ้านเขาถึงเชื่อกันแบบนั้น

คุณลุงบุญเทียมไม่ได้ถูกใจสิ่งนี้คุณลุงบุญเทียมบอกว่า คือลุงเนี่ย
เขาเขาบอกว่าไม้ตุ้มนี้แต่ก่อนเคยยืนต้น

ยืนต้นอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้มาเป็นร้อยปี

คิดว่าจะบอกว่าหลังจากนั้นเขาเมื่อย
ไม่ไม่ยืนเขานั่งไม่นั่ง
นี่เป็นต้นไม้คือมันหักโค้นลงมา
แล้วก็จมลงในลำน้ำอิง
หักโค้นเพราะว่ามันอาจจะใหญ่มากหนักมาก
ก็เลยหักโคนแล้วก็จมลงไปในลำน้ำอิงมานานแล้ว
ต่อมานะคะชาวบ้านก็นำรถแบ็คโฮลไปที่แม่น้ำ
เพื่อที่จะพยายามนำไม้ตุ้มนี้ขึ้นมา
แต่ปรากฏว่าโอ้โหบีบแต่ทำไมอะ
ปรากฏว่ารถเนี่ยดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้น
พยายามดึงแล้วนะแต่ดึงไม่ขึ้นจริง

ติดดับไม่ได้น้ำมันหมดนะ

ไปนิมนต์เจ้าอาวาสวัดสรรต้นพึ่ง
ทำพิธีอันเชิญกันดีกว่า
หลังจากเชิญท่านเจ้าอาวาสนิมนต์ท่านเจ้าอาวาส

ก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้น

จะบอกแล้วเนี่ยจะไม่ได้บอกแล้ว อยู่

แล้วก็สามารถยกแล้วก็ดึงไม้ตุ้มท่อนใหญ่ท่อนนี้

จากที่ดึงไม่ได้แล้วก็รถติดติดดับ

งานนี้ก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านอย่างสุดเลย
หลังจากนั้นชาวบ้านก็เริ่มพากันมากราบไหว้เลยคุณ
มากราบไหว้ไม้ตุ้มสองนางนะท่อนนี้นะ
พร้อมกับมาขอโชคขอลาบกันอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เพราะเขาว่ากันว่าว่ากัน

มีคนได้เลขเด็ดได้ของเด็ด
จากไม้ตุ้มสองนางนี้กลับไปนับไม่ถ้วนเลยนะ
และคุณรู้ไหมว่าแผงลอตเตอรี่แถวนั้น

ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
กระซิบมาไหมใบตองว่ามีเลขอะไรบ้าง

ไม่ทันได้ไปฟังงานนี้นะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะได้โชคได้ลาบหรือเปล่า

แต่ก็ย้ำคุณผู้ชมนะเรานำเสนอไปเนี่ย
ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน

ที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่

บันดาลโชคบันดาลลาบให้
ถ้าเกิดว่าไปกราบไหว้ไปขอโชคขอลาบแบบนี้

แต่เกิดเรื่องแบบนี้ก็ดีนะทำให้ประชาชนเข้าวัดมากขึ้น
ถูกต้องคือมันก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งในวัด
ประชาชนเดินทางเข้าวัดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น

เรื่องของโชคลาภบุญบารมีสุดแล้วแต่นะเจ้าคะสาธุจ้า